มุกดาหารอ้วนเก๋าขี้หนาว
อันนี้ชาวเน็ตตั้งฉายาให้เลยเพราะว่าแหม่เก๋าซะเหลือเกิน
ไปทำร้ายร่างกายคู่อริเตะเสยปลายคางสลบกลางอากาศค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมอยู่ทำไมเดินไปเตะเขาอย่างนั้นน่ะ
เต็มข้อทุกดอกเลยสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ประชาชนก็เล่นน้ำสงกรานกันแบบสนุกสนานเต็มที่
บริเวณถนนพิทักษ์พนมเขตอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
มีคนเอาคลิปมาโพสต์ลงในกลุ่มโซเชียลของจังหวัดค่ะ
ชาวเน็ตพากันเรียกว่าอ้วนเก๋าขี้หนาวเนื่องจากว่าอะไร
คนก่อเหตุเนี่ยอายุไม่น่าจะเกินยี่สิบห้าปีหรอก
รูปร่างค่อนข้างทวมนะแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาว
แขนยาวสีเทามานะฮะชาวเน็ตก็เลยตั้งฉายาว่าแบบนั้น
จู่ก็เดินเข้าไปต่อยหน้าวัยรุ่นที่ถอดเสื้อเล่นน้ำ
ล้มลงไม่รู้เขามีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้

ก็เข้าไปซ้ำด้วยลูกเตะเสยเข้าที่ปลายคางพอดิบพอดีค่ะ
ทำให้วัยรุ่นคนนี้สลบกลางอากาศทันที
คุณดูสภาพสิเพื่อนยกขึ้นเนี่ยแขนแบบว่า
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วเขานิ่งไปแล้วคุณผู้ชม

และพยายามประถมพยาบาลเพื่อนที่สลบค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคนก่อเหตุพี่อ้วนเก๋าขี้หนาวคนนี้
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็เดินไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์

ทางที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนำตัว

ไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลมุกดาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องคดียังไม่รู้ว่ามีการแจ้งความแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันส่งท้ายวันสงกราน

แล้วก็มีเหตุวิวาสเกิดขึ้นในพื้นที่มุกดาหารหลายจุดเหมือนกัน

ตามตัวพี่อ้วนเก่าขี้หนาวมาอย่างแน่นอน

คลิปชัดหน้าชัดขนาดนี้

อยากฟังจากปากมึงว่าไปเตะเขาทำไม

พูดเลยนะว่าจุดสำคัญนี่ตายได้เลยนะ
โดนปลายคางแบบนี้อันตรายมาก